ผู้หญิงคนนี้เขาก็สงสัยทำไมติดใจกระถางต้นไม้ต้นนี้จังเลย

คุณผู้ชมดูภาพเต็มไปเลย สู้กล้องด้วยฮะ

คนโพสต์ชื่อพี่สุพรรณีก็ถามมันมีอะไรดีฮะ
มันมีอะไรดี ตรงเนี้ย มานอนได้ทุกวันเลย เออมันมีอะไรดี

ข่าวนี้มันมีอะไรดี มีตัวเลขดี มีตัวเลขดี เออนี่
คือพี่สุพรรณีจับคังคกนะหงายท้อง
ดูดิเฮ้ยดูดูตัวเลขนี้ดูตัวเลขนี้ นี่
เขาจะดูจากผนังเวลามันกึบกับกึบกับกึบกับอย่างนี้

หรือจับพี่เบิร์ตหงายท้องเอง อาจจะเห็นคล้ายๆกัน เออ โอ้ย
เห็นสามห้าครับลายที่ท้อง

เอาบ้านเลขที่แล้วกันบ้านเลขที่พี่สุพรรณี
หกสิบสี่หมู่หกอยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์

ก็เลยซื้อต้นขนเงินมานี่ต้นไม้มงคล
ปลูกใส่กระถางไว้หน้าบ้านนี่แหละ
วันที่ผ่านมาสังเกตเห็นเจ้าคังคกตัวนี้มันนอนอยู่ในกระถางต้นไม้
จับออกไปแล้วนะรอบหนึ่งมันก็กลับมาอีก
จับออกไปก็กลับมาอีกเลยซื้อดินมาใส่กระถางต้นไม้
ตื่นเช้ามาอีกสองวันอ้าวยังเจอตัวเดิมเลยนี่หว่า

เขาบอกว่าเคยได้ยินว่ามีคนได้โชคจากคังคกกันมาแล้ว
เลยส่องดูบ้างส่องท้องคังคกดู
แต่ว่าเลขที่เธอเห็นเนี่ยเธอบอกพูดไม่ได้
เดี๋ยวเลข เคลื่อน ทำไมอะเขียนมา เขียนมา

เป็นสามตัว เธออย่าเร่งเลยน้ำแข็งเออ ไม่จะได้เขียนเขียนให้คุณผู้ชมได้ดูไปเลย เออ เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าสี่ส่วนอีกตัวเนี่ยเดี๋ยวบอกช่วงท้ายรายการเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง เออเออ